เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะบอกเลยว่าร้อนยิ่งกว่าแม่มณีที่โกงกันไปก่อนหน้านี้อีกนะคะ
มูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่นล้านบาทค่ะ
และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคนที่โดนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตอนนี้

ที่กำลังมีคดีความใหญ่โตกันนะตอนนี้อยู่
ก็ได้เร่งตรวจสอบเส้นทางการเงิน
แล้วก็ทยอยอายัดทรัพย์สินที่ได้ไปจากการกระทำความผิดค่ะ
โดยพบว่าเงินส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้สร้างภาพความร่ำรวย
แล้วก็สร้างสรรค์ปาร์ตี้กับเหล่าดารานักแสดงนั่นเองค่ะ
หลายคนก็อ้าวยังไงดีล่ะแล้วงานแต่งที่จัดซะยิ่งใหญ่โตอลังการสินสอดให้ใบเตยเนี่ยมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านบาท

ให้มาเข้าพบพนักงานสอบสวนในสัปดาห์หน้า
เพื่อให้ข้อมูลในฐานะพยานนะคะ
หากว่าชี้แจงไม่ได้อาจจะถูกขยายผลในเรื่องของภาษีแล้วก็เรื่องกฎหมายฟอกเงินด้วยนะคะ
และรายต่อไปที่จะโดนหมายเรียกเช่นเดียวกันอีกหนึ่งสาวค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แม่มณีก็มีส่วนได้ส่วนเสียมีภาพออกมาอย่างนั้น

มีคนกล่าวอ้างไปว่าเธออาจจะมีส่วนร่วมแต่ว่าเธอก็ออกมาปฏิเสธแล้วเหมือนกัน
คราวนี้ก็โดนอีกเหมือนกันเดี๋ยวก็รอดูต่อไปนะคะว่า
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แจ๊กกะรีนบันเทิงไทยรัฐของเราพยายามกริ้งกร้างไปหาน้องใบเตย

ที่ว่ามีหมายเรียกไปนี่นะคะใบเตยบอกว่าทราบแล้วพี่

เพราะว่าตอนนี้น้องติดงานอยู่ติดภารกิจอยู่
แล้วก็ใบเตยยืนยันนะคะว่าข่าวมันเพิ่งออกไปประมาณชั่วโมงเดียวเอง
เรื่องของหมายเรียกเธอก็เพิ่งทราบตอนที่โทรไปนี่แหละค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามีหมายเรียกอะไรมาอย่างนี้นะคะ
บอกเลยว่ายินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านค่ะ

เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มีผู้เสียหายหลายคนไม่ใช่แค่วงการบันเทิง
ชาวบงชาวบ้านเนี่ยโอ้โหโดนกันเยอะเลยนะคะ